ต่อนะคะเรียกว่าหิมะเดือดค่ะพี่ส้มเช้งห้าสิบสองยังแจ๋วนี่เลยถอดเสื้อ
ท้าใบเตยเลยนะคะไปถ่ายไปญี่ปุ่นกันมานะคะโหชุดสวยมาก
จนต้องงงว่าห้าสิบสองแล้วเหรอคะรวมไปถึงค่ะพี่เท่งเถิดเทิง
เขาเตรียมตัวที่จะแบบทำธุรกิจกับพี่ส้ม
แล้วก็เรื่องเคลียร์ที่บ้านตรงบ้านแตกเป็นยังไง
ไปฟังพี่ส้มเช้งเลยค่ะทั้งเรื่องสยิวกิ้ว
แล้วก็เรื่องพี่ชายพี่เท่งเถิดเทิงค่ะ
ไปเที่ยวค่ะล้านลากับเพื่อนเป็นกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างนี้
มันก็น่าสนุกอะไรอย่างนี้เพื่อนเขาทำกันแล้วก็ทำตาม
แล้วเป็นไงบ้างคะ feedback โหคนถล่มไอจี
ชอบชอบเขาก็ชอบบอกว้ายห้าสิบสองแล้วเหรอทำได้ขนาดนี้เหรออะไรอย่างนี้

พี่ส้มจะถ่ายเซ็กซี่ไหมคะถ้าสมมุติมีคนติดต่อเนี่ย

พี่เท่งเนี่ยอุบไว้อีกสองเดือนเจอพี่เท่งทุกคนจะปังหงายเลย

มีพี่เท่งพี่เท่งมาทำธุรกิจอันนี้ด้วย

นี่แหละพี่เท่งก็บอกว่าทำไอเดียอะไรดี

ว่าพี่หนูจะทำแบบนี้แบบนี้พี่โอเคไหม
หาเงินปลูกบ้านให้แม่เขาโอเคเลย

ก็โอเคค่ะไม่มีอะไรแล้ว

หัวก็เหมือนเดิม ยิ้มเบาๆไป